พาไปดูจดหมายเปิดผนึกของผู้นำหญิงคนนี้

เลิกเล่นเน็ตเขาเรียกว่าเล่นให้น้อยลง
จำกัดเวลาในการท่องโลกออนไลน์นะคะ
แล้วเอาเวลาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นมากขึ้น
เพราะตอนนี้เนี่ยเล่นเน็ตกันเยอะจริง ๆ นะคะ
นางองซานซูจีค่ะได้แสดงความคิดเห็นผ่านจดหมายเปิดผนึกค่ะ
ซึ่งระบุว่าเธอรู้สึกกังวลที่คนรุ่นใหม่เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์

ซึ่งนางซูจีก็ระบุด้วยว่าแม้ว่าการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่จะเปลี่ยนไป
เทคโนโลยีจะทันสมัยขึ้น
แต่ว่าคนรุ่นใหม่ควรใช้เวลากับการอ่านหนังสือให้มากกว่านี้ค่ะ
ซึ่งก็น่าเสียดายที่พวกเรามีห้องสมุดในโรงเรียนน้อย
แล้วก็ไม่มีเวลาให้เด็กอ่านหนังสือเลยนะคะ
อีกทั้งระบบการศึกษาของพม่าก็ยังเน้นแต่การท่องจำ
มากกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ให้เด็กๆได้ใช้สมองมากยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับบทจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้เนี่ยนางองซานซูจีได้ส่งให้กับ
คณะผู้จัดงานเทศกาลหนังสือและวรรณกรรมที่นครย่างกุ้งของพม่าค่ะ
ซึ่งทันทีที่ความเห็นของนางซูจีถูกเผยแพร่ออกไป
ก็ทำให้ชาวเน็ตในพม่าได้ส่งต่อข้อความนี้กันอย่างต่อเนื่อง
ก่อนแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน
ว่าสื่อออนไลน์และเทคโนโลยีกำลังมีอิทธิพลกับ
เยาวชนและคนรุ่นใหม่มากเกินไป
พร้อมทั้งหวังว่านางองซานซูจีเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
จะเข้ามาผลักดันระบบการศึกษาทันทีที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติ
หลังชนะเลือกตั้งถล่มทลายเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ